อันนี้ก็โหดอีกฆ่าเมียเหมือนกัน ช่างแอร์จับได้ว่าเมียมีกิ๊ก
รอเมียหลับปั๊บเปิดมือถือเปิดมือถือไปเห็นแชทไลน์พลอดรัก
พลอดรักกับคนอื่นก็ปลุกมาคงทะเลาะกัน
ทะเลาะกันปรากฏว่าบีบคอเมียจนเมียขาดใจตายเลยครับ
เมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาตำรวจสพบวินครับเข้าควบคุมตัวนายเสถียรอายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นช่างซ่อมแอร์นะก่อเหตุบีบคอภรรยาเสียชีวิตในห้องเช่าหมู่ห้าตะบนบ่อวิน
ศรีราชาจังหวัดชนบุรีครับแล้วเขาก็รอมอบตัวกับตำรวจอยู่หน้าห้องแบบนั้น
แล้วเป็นโทรเป็นคนโทรแจ้งตำรวจเองด้วยนะนะฮะ จากการสอบสวนนายเสถียรให้การบอกว่าอยู่กินกับนางสาวมะลิวันมาเจ็ดปีกว่าแล้ว
ต่างคนต่างลูกติดมามีลูกด้วยกันนะอายุสี่ขวบคนหนึ่ง ก่อนหน้านี้เฝ้าสังเกตพฤติกรรมของภรรยาเปลี่ยนไป
จับได้ว่าแอบคุยโทรศัพท์กับเพื่อนชายที่ทำงานโรงงานเดียวกันตั้งแต่เมษาแล้วตั้งแต่เมษาแล้ว หึงและหวงมีปากเสียงทะเลาะกันก็หลายครั้งครับ
กระทั่งเมื่อคืนกลับจากทำงานมาถึงห้องไม่เจอเมียก็ซื้อเบียร์มานั่งดื่มโทรศัพท์ตามให้ ภรรยาหรือเมียเนี่ยกลับมากลับมา
ภรรยากลับมาตอนห้าทุ่ม รอจนหลับหลับปั๊บแอบดูโทรศัพท์แม่ไปเห็นการแอบคุยนะครับกันในเชิงชู้สาว
จนมีปากเสียงกันแล้วบีบคอภรรยาจนตายเลยครับ
จับได้ว่าแฟนมีชู้ครับ ผมก็รอจังหวะที่ว่าเออเขาหลับ แล้วพอเขาหลับผมก็เอาโทรศัพท์เขามาเล่น
แล้วผมก็ไปเห็นแชทในไลน์ที่เขาคุยกันชักชวนกันเข้าห้อง แล้วก็มีในเฟสโทรหากันตอนช่วงทุ่ม
กันมีแต่คิดถึงกันเป็นห่วงกันผมพยายามไกลเกลี่ย
ทีมข่าวไปคุยกับพี่สาวของผู้ก่อเหตุ
ผ่านมาน้องชายก็ทะเลาะกับน้องสะพ้ายเนี่ยนะ น้องสะพ้ายก็ไปทำงานตั้งแต่หลังสงกราน
ก็ตรงกับพอดีนะครับกับที่ฝ่ายชายเขาเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนจะเห็นว่าน้องชายน่ะ
นั่งรอภรรยาอยู่หน้าห้องเช่าพอน้องสะพ้ายกลับมาก็พยายามเงียบหูฟัง
ไม่ได้ยินเสียงทะเลาะกันนะก็เลยเข้านอนพอตีหนึ่งได้มั้งตีหนึ่งได้นะครับ
ได้ยินเสียงน้องสะพ้ายร้องกรี๊ดสุดเสียงแล้วเสียงเงียบไปไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีครับ
ผ่านไปสิบนาทีน้องชายเดินมาบอกผมฆ่าเมียแล้วนะลองฟังพี่สาวผู้ก่อเหตุเล่าหน่อยฮะ
หลังจากหนูที่หนูเข้านอนประมาณตีหนึ่งจะข้าบไปทีสองค่ะก็คือได้ยินเสียงน้องชายตะโกนคือสุดเสียงตะโกนแบบโมโหมากค่ะ
แล้วก็เสียงเครื่องสุดท้ายของน้องสะพ้ายก็คือกรี๊ดแล้วเขาก็เงียบไปหนูก็เลยคิดว่าเขาคงทะเลาะแบบตะโกนใส่กันเหมือนปกติค่ะ
น้องชายหนูก็เดินไปหาหนูที่ห้องตรงนี้ค่ะมาบอกหนูว่าพี่เมย์หนูฆ่าไอ้กุ้งตายแล้วนะ หนูฆ่ามันตายแล้วนะฆ่าฆ่าตายแล้วแล้วเขาก็โทรแจ้งตำรวจ
แจ้งตำรวจเองเขาก็นั่งรอตำรวจที่นี่ เขารอ เขาไม่ขอให้ประกันเขาบอกปล่อยก็คือว่าเขาจะอยู่ในนั้นเขาจะเขาจะทำของเขาเอง
แต่เขาขอให้แค่ว่าช่วยเหลือลูกเขาหน่อยให้ลงลูกหน่อย คือลูกอยู่กับยาย ใช่ค่ะช่วยดูแลลูกเขามีลูกสองคนแล้วคือแม่ยายเขาไม่มีอะไรทางบ้านหนูก็ไม่มีอะไร ช่วยดูแลลูก
แต่เขาทำไปก็คือเหมือนอารมณ์ชั่ววูบคือเขาหึงคือเขารักมาก รักมากแล้วเขาบอกว่าเขาเห็นหลายครั้งแล้ว
คือเขายอมทุกอย่างเขาก็บอกพี่กู้ภัยว่าเนี่ยผมยอมเห็นไหมผมใส่รองเท้าขาดขาดผมยอมที่จะให้เมียผมสุขสบาย
พนักงานสอบสวนจะส่งตัวผู้ก่อเหตุฝากขังวันพรุ่งนี้นะครับส่วนญาติของผู้ตายก็กำลังมาจากอุบลราชธานีจะมารับศพกลับไปครับ